กระแสของลิซ่านะครับแม่ลิซ่าแบ็คพริ้งนะฮะ
โอ้โหตอนนี้ลูกชิ้นยืนกินใครก็ไปอยากกินที่บุรีรำนะครับ
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าขายดิบขายดีจริงจนมีเทศกาล
เขาต้องเลื่อนขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเนี่ย คือหยิบจังหวะออกมาต้องต้องทำตอนนี้แหละ

จังหวัดบุรีรำครับจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินครับ
ครั้งที่สี่นะฮะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
เร็วขึ้นมาตั้งแต่วันนี้นะครับ ยี่สิบสาม

ให้มันสอดคล้องกันหน่อยกับกระแสลิซ่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินที่กำลังฟีเวอร์นะครับ
นักท่องเที่ยวจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะฮะคาดว่าจะทะลักเข้ามาจังหวัดบุรีรัมย์
แล้วก็มาเที่ยวงานนี้กันเป็นจำนวนมากคาดว่าจะมากกว่าทุกปีซะด้วยซ้ำไป
พิธีเปิดมีขึ้นนะครับเมื่อช่วงเวลาบ่ายสองนะครับมีนายชัยวัฒน์
จุนถิระพงศ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
และนายศิวริศศรีบุญเรืองท่านผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ
ของการแสดงวัยรุ่นของจังหวัดบุรีรำนะครับ
เป็นการเน้นขอบคุณนะฮะลิซ่า
ที่ทำให้ชาวบุรีรำมีความสุขในยุคโควิด สิบเก้า
รูปแบบของการจัดการดูคุณผู้ชมดูสิฮะนะครับ

แต่ปีนี้จะให้ซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน
เพื่อให้เข้ากับโควิด สิบเก้า มาตรการไงนะฮะ

หรือวัคซีนชนิดอื่นครบแล้วตามกำหนด
นางสาว รุ่งอรุณชนะทะเลท่านอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นเจ้าของร้านป้านกลูกชิ้นยืนกิน
บอกว่าวันนี้เตรียมลูกชิ้นไว้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบกิโลกรัมฮะ
ฉันอยากได้สักไม้หนึ่ง
กินน้อยจัง นะฮะ ได้น้ำจิ้มด้วยอะ
นะครับยังไม่รวมกับอีกเก้าเจ้านะ
บนสถานีรถไฟฟ้าที่คาดว่าจะหมดก่อนเวลาร้านปิดซะด้วย

หลังจากนี้จะใช้โอกาสนี้แหละนะครับ
ให้คนรู้จักลูกชิ้นยืนกินบุรีรำนะครับ
และเตรียมจะเอามาขายที่ห้างพารากอนด้วยนะ
ให้คนกรุงเทพได้รู้จักซะบ้าง
ขึ้นห้างเลย ค่ะ อ่าลอง ฟังดูหน่อยฮะ ทำน้ำจิ้มมาเยอะไหมฮะสูตรเด็ด น้ำพริกเผา ทำ มากี่ กิโลฮะ เยอะเยอะค่ะ เยอะกว่าปกติค่ะ เป็น หลาย เท่า นับจำนวนไม่ได้ค่ะ แต่ทำเยอะมากเพราะว่าหลายเท่าตัวเลยค่ะ คงจะไม่เหลือเลยค่ะ คงจะหมดเกลี้ยง ค่ะ คาดว่าหมดไหมวันนี้ อยาก จะฝากชาวบุรีรัมย์รวมถึงนักท่องเที่ยวมา

ชาวบุรีรัมย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์ จุดหมาย

ที่นี่นะคะ โอ้เธอมีสำนึกรักบ้านเกิดที่สุดยอดจริง ๆฮะ ดีใจด้วยจริง ๆ นะคะ